มาดูกันต่อพูดถึงสงกรานก็ต้องนี่เลยนะคะ
คู่ขวัญ จากละครบุพเพ ใช่ ปั้นจันปรมะกับมะปรางนั่นเอง งานอีเวนต์ค่ะในชุดไทยน่ารักน่าชังค่ะ
ที่สำคัญค่ะให้โฟกัสนะคะที่คอของคุณปลางค่ะ
เป็นเพชรมูลค่า ห้าสิบ ล้าน โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่จันวาดรวยนะคะออกงานดีเนี่ย นะคะ
เรื่องก็รวยชีวิตจริงก็ออกอีเวนต์ก็รวยนะคะทั้งคู่ก็บอกว่าจริงแล้วที่รับงานเนี่ย
เป็นเพราะว่ากระแสละครใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแล้วก็เห็นว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ย
เพชรแสงแยงตาเหลือเกินห้าสิบล้านทั้งคู่บอกเลยว่างานที่ติดต่อเข้ามาเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งจากความนิยมของละครนั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยละครจบไปแล้ว
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่ายังไม่ลดหรอกอีกยาวคู่นี้

ค่ะ อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
เหมือนกันครับ

ที่จริงช่วงเทศกาลมันก็เป็นช่วงทำงานของนักแสดงศิลปินอยู่แล้วครับ

แล้วแบบถ้าสมมุติมันถ่ายละครเจ็ดวันคือพอมีวันว่างอะ
เราก็รับอีเวนต์มันก็เต็มไงครับ
ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหได้อีเวนต์เจ็ดวันนี่โอ้โหตายแล้วครับ
ชินสิครับเพราะว่าชินสิครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยว่างครับ
จริงแล้วมันเข้าวงการมาก็เจอพี่ปั้นมาตลอด

เข้าใจทุกช่วงทุกแบบทุกรูปแบบแล้วก็
แล้วก็ยอมรับได้ถ้ามันจะกลับไปเป็นแบบเดิมนะครับ
จริงเมื่อก่อนก็มีความสุขอยู่แล้ว ไม่เพราะว่า

สุดท้ายเราก็คือเราก็ก้มหน้าก้มตาทำงานนะครับผม ใช่ค่ะสุดท้ายเราก็คือตั้ง
ใจทำงานเหมือนเดิมแค่นั้นเอง พี่แจ๊ค

มันเป็นวัฒนาจักรนั่นแหละค่ะนะในวงการ

ทำใจให้ร่มเย็นกันดีกว่านะคะ